ดูครับนี่ครับ สาดด้วยแข้งซ้ายครับเป็นมวยซ้ายครับทางด้านสายชน เปิด เกมบุกเลยครับแล้วนี่ครับขวาของทางด้านลูกรัก โอ้ พยายามจะเน้นพยายามจะใส่ลูกขยันแล้วครับแต่ลูกรักนั้นเป็นมวยที่ฉกชิงจังหวะและจับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีครับจังหวะกระโดดเข่าลอยใส่เจอจังหวะหลักเหลี่ยมของลูกรักเข้าไป นี่ครับจังหวะเด้งตีด้วยเข่าขวาของทางด้านลูกรักครับ แล้วตวัดขวาสูงอีกทีเติมเข้ามาในการชกในกลางวัน

สูงของธนาลูกรัก นี่ครับ
ยกเขนมาแล้ว ปั้งเข้าไปครับ Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, ลูกรักปุ๋ย